นะครับตำรวจคลี่คลายเรื่องนี้ด้วย มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณผู้ชมถ้านึกว่าเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำแล้วรู้สึกยังไง
ถูกรุ่นพี่นะครับเอาน้ำอารมณ์มาหยอดจมูกตอนหลับ
น้องผู้หญิงคนนี้สำลักคุณวรพร ลุกขึ้นมาก็ต่อว่ารุ่นพี่ อืมค่ะ
รุ่นพี่ไปพาพวกมาทำกับเธอแบบนี้ครับ
ดูขนาดนี้เลยเหรอ
คุณผู้ชมรู้สึกยังไงฮะถ้าคุณผู้ชมเป็นน้องคนที่ถูกกระทำเนี่ย
เป็นคลิปเหตุการณ์นะครับรุ่นน้องคนหนึ่งถูกรุ่นพี่
ผู้หญิงที่สวมชุดนอนสีเหลืองเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าชื่อแอนนะผู้หญิงสีเหลือง
ขึ้นคล่อม ต่อยปากทุบหัวทำรุนแรงเหลือเกินอะ
เธอร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วพยายามจะขอโทษนะ
แต่ในคลิปจะเห็นว่ารุ่นพี่คนนี้ไม่ยอมหยุดครับ

เมื่อวานนี้นำคลิปนี้นะครับไปร้องทุกข์กับสายไหมต้องรอด
ช่วยพาเธอไปแจ้งความระหว่างที่เธอเล่าเหตุการณ์นะครับ
ผู้สื่อข่าวฟังรู้ไหมเธอเครียดวูบเป็นลมฮะ
นี่ดูปาก โอ้โห ค่ะ
เพื่อนช่วยกันเขย่าเรียกชื่อครับเพราะเป็นลมล้มลงมา
เพื่อนเล่าบอกว่าตั้งแต่ถูกทำร้ายร่างกายก็กินอะไรไม่ค่อยได้นะครับ
เธอยังย้ำว่าต้นเรื่องมาจากมาจาก
เธอถูกผู้หญิงชื่อแอนเนี่ยแกล้งเอาน้ำอัดลมมาราดใส่หน้า
แล้วมาบีบใส่จมูกตอนที่เธอหลับเธอสำลักน้ำครับ
เธอลุกขึ้นมาต่อว่าทำให้แอนเนี่ยกับเพื่อนไม่พอใจเข้ามาตบหน้าเธอ
เธอก็เลยตอบกลับไปว่าทำแบบนี้ได้ยังไงพ่อแม่ยังไม่เคยตบเธอเลย
นะฮะหลังจากโต้เถียงกันสักพักเดินเดินหนีนะเดินหนีนะ
ไปนอนที่บ้านรุ่นรุ่นน้องอีกคนนึงใกล้กันเนี่ย
แต่คุณผู้ชมพี่คนนี้เนี่ยไม่ยอมจบครับ
พาพวกแล้วไปลากตัวเธอออกมาทำร้าย
แล้วขู่ด้วยว่าแจ้งความไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
กลัวอะไรล่ะอยู่นี่แหละ หนูไม่ได้
เมาค่ะแต่แบบว่าหนูไม่พอใจ
ตรงที่ว่าเขาเอาโค้กหยอดใส่จมูกหนู

แล้วตบหน้าหนูสามที หนูก็เลยเดิน
หนูก็เลยเดินออกมาจากบ้านเขา

เขาก็ยังตามหนูมา

คุณผู้ชมครับจับตาดูตรงนี้ให้ดีนะ
ระหว่างที่เธอให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเห็นไหมครับ
โอ้โหเป็นลม เห็นไหมฮะ คือความเครียดความกดดันที่อยู่ในใจ
ของเธอประกอบกับเจ็บก็เจ็บเพลียก็เพลีย

ส่วนความคืบหน้าของคดีพนักงานสอบสวนสพบางพลี

และส่งตัวเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางพลี
ก็คือเป็นคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทแต่ แต่เดี๋ยวถ้าผลตรวจร่างกายออกมา
จะต้องรักษาตัวเกินยี่สิบวันมันจะเข้าข่ายได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ

ตำรวจบอกจะให้ความเป็นธรรมฮะตำรวจบอกจะให้ความเป็นธรรม ส่วนกลุ่มรุ่นพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
ตำรวจบอกรู้ตัวหมดแล้วแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัวมา
สอบสวนขยายผลต่อไปครับ ค่ะ